คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องเล่จากจังหวัดพิจิตรนะครับว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่มารุ้นไปพร้อมๆกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยมีเวลาไขกุญแจดอกละยี่สิบวินาทีจะเลือกส่งคนในครอบครัวมาคนเดียวหรือมาตามจำนวนกุญแจก็ได้นะครับแล้วแต่ครอบครัวจะตกลงกันครับ
ภายในตู้โบนัสจะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่ง ตู้ ห้าพัน บาท สอง ตู้ และข้าวสาร หนึ่งร้อย กิโลกรัมอีก หนึ่ง ตู้
วันนี้มีแต่ได้กับได้จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเอง พร้อมที่จะฟังเฉลยยังครับ พร้อมไหมคุณตา ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องความรู้ทั่วไปสำหรับเด็กครับ ครับพร้อมแล้วครับ พร้อมค่ะพร้อม ค่ะ พร้อมครับ
ก็ไปช่วยพ่อแม่ดาย่า หนูถอนหญ้าแข่งกับกัสหนูถอนได้กองเท่านี้ กัสถอนได้กองเท่านี้
ผมก็ช่วยเหลือไปอย่างนี้นะสงสารมัน
อำเภอใดมีพื้นที่เล็กที่สุดในจังหวัดพิจิตร
ตัวเลือกที่ หนึ่งอำเภอตักเหล็ก

ถ้าถูกข้อนี้นะครับพุ่งขึ้นไปหนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอกนะครับ ถูกถูกถูกถูกถูกถูก

ถูกถูกถูก

ครับ ครับด้วย
ยอมรับด้วยนะไม่ปฏิเสธด้วยนะว่าเก่งนะ
อำเภอสากเหล็กนะครับมีพื้นที่เล็กที่สุดในจังหวัดพิจิตรนะครับ
โดยมีพื้นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดสี่ ตารางกิโลเมตรนะครับ
เอาละครับตอนนี้นะฮะทำไปได้แล้วครับสองข้อนะครับ
ครอบครัวของน้องเล่จากจังหวัดพิจิตรนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เก่งมาก
เล่ตอนนี้ทำไปได้สองข้อแล้วนะ

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องฟุตบอลครับ
ทุกวันนี้ผมก็ห่วงชีวิตการเป็นอยู่ของครอบครัวผม

บางทีเราอาจจะเลี้ยงดูเขาได้ไม่เต็มที่
กลัวการเลี้ยงลูกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ข้อมูลใดไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องของสารัฐอยู่เย็น
ตัวเลือกที่สอง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปีครับ

ถูกข้อนี้นะหนึ่งแสนบาทนะ
แล้วเราได้ไปลุ้นเงินหนึ่งล้านบาทในข้อที่เหลือนะครับ
ถูกถูกถูกถูก
ถูก

เป็นคนจังหวัดสมุทรสงคราม
ไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องของสหรัฐอยู่เย็นครับ
เพราะจริงแล้วสาระอยู่เย็นเกิดที่จังหวัดสมุทรปราการนั่นเองนะครับ

ก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสลุ้นเงินล้าน

ครอบครัวของน้องเล่จากจังหวัดพิจิตรนะครับ

และกุญแจต่อชีวิตสองดอก
เรื่องสุดท้ายนะฮะถ้าได้
ก็คือหนึ่งแสนบาทในวันนี้นะครับ
แล้วก็กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกนะฮะ

งานไม่ไม่มีทุกวันนะคะ
บางทีก็หยุดเป็นอาทิตย์ก็มี
อยากให้ลูกเรียนหนังสือสูง
เขาจะได้มีอนาคตที่ดีแล้วก็ทำงานได้ดี

เลื่อยไม้ความยาวสามสิบเซนติเมตร
จากไม้หน้าสองจำนวนสี่ท่อนนี้
ให้หมดภายในเวลาสามนาที

เรื่อยเรื่อยเรื่อย ยาวดิยาวดิ เร็วเร็วเร็วเร็วไปตีละ
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้

พี่ฝนใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
นาทีสิบห้าวินาทีครับ

จากจังหวัดพิจิตรครับได้รับทุนไปต่อชีวิต
บาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก

ผมครับ น้องเล่นะครับ อีกหนึ่งดอกเป็นใครครับ
ผมเล่นเองครับ น้องเล่เลือกคนเดียวสองดอกเลยครับ
เชิญครับประจำที่
กุญแจดอกแรกจะเลือกดอกไหนครับ

อีกหนึ่งดอกที่เหลือจะเลือกดอกไหนครับ
ผมขอให้โชคดีในการไขไขครั้งเดียวแล้วขอให้ออก
แต่ละดอกนะครับมีเวลาก็คือดอกละยี่สิบวินาที
ดอกรวมเป็นสี่สิบวินาที
ถ้าพร้อมแล้วไขครับ
ตอบเลยด้วยเชิญครับเก่งมาก

อุ้ยออกเลยด้วยเฮ้ย

ผมจะเลือกเปิดจากตู้หมายเลขสามก่อนฮะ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

สรุปกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะครอบครัวของน้องเล่จากจังหวัดพิจิตรนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นวันนี้ครับ สองหมื่น บาท
ก็ต้องสู้ต่อนะ เล่นะ แล้วก็ต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวในตอนนี้นะครับ เพราะว่าเรามีเด็กตาดำๆนะครับเขาก็ต้องเป็นที่พึ่งของลูกให้ได้ แล้วพี่ก็ขอให้โชคดีนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้ รายการของเรานะคุณผู้ชมครับก็เหมือนสะพานบุญนะครับอย่างที่บอกครับว่าครอบครัวของน้องเล่ก็ยังลำบากกันอยู่เครับ ครับ ครับครับ ลยนะครับมีเด็กน้อยอีกสามคนที่ไหนจะกินไหนจะเรียนหนังสือด้วย
และผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมถึงฟ้าฝนลมพายุจะทำให้บ้านของเล่พังทลายลงแต่ความรักของทุกคนในครอบครัว ยังคงเหนียวแน่นมั่นคงผมขอกำลังใจคุณผู้ชมเป็นอิฐคนละก้อนช่วยต่อเติมบ้านสำหรับครอบครัวที่แสนดีครอบครัวนี้ไปด้วยกันนะครับขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณครอบครัวมากนะครับที่มาร่วมรายการและผมขอให้คุณพระคุ้มครองมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวนะครับโชคดีครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต แต่ก่อนจากกันวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราไปฟังความรู้สึกของครอบครัวน้องเล่ว่าเขามีวิธีมองบวกบวกพลังต่อชีวิตได้อย่างไรบ้าง
ต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ สนับสนุนช่วงมองบวกบวก

สองปีที่ผมหัดให้ลูกเดิน พอลูกเดินได้ทุกวันนี้ผมก็ดีใจแล้วครับ ทุกวันนี้น้องเขาก็เริ่มเดินเองได้แล้ว ก็มีขยโยกขยเยกบ้างครับ เดินเองไม่ค่อยแข็งแรงครับ ช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว อาบน้ำเอง แต่งตัวเองได้แล้ว สิ่งที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดคือบ้านครับ อยากให้บ้านแข็งแรงแล้วช่วงนี้จะเข้าหน้าฝนแล้วครับ ผมก็ฝันว่าอยากจะมีบ้านที่แข็งแรงและก็ปลอดภัย ให้ครอบครัวของผมได้อยู่อย่างสุขสบาย
ทำไมชีวิตถึงได้ตกถึงขนาดนี้

และรับประทานให้หมดจำนวนสองจานภายในเวลาสามนาที